มาดูปัญหาคลาสสิกในสังคมไทยค่ะหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องการจอดรถหน้าบ้าน
ใช่ค่ะ นี่แถวลาดพร้าวนะฮะแถวลาดพร้าวบางกะปิกรุงเทพเนี่ย
เจ้าของคลิปเจ้าของบ้านบอกว่าเขาเนี่ยมีรถเขาจอดในบ้านอืม
บ้านติดติดกันเป็นทาวน์ฮาวส์นะ ก็มีรถแต่ว่าเขาจอดนอกบ้าน
ทีนี้ทาวน์ฮาวส์พื้นที่หน้าบ้านมันไม่ได้ยาวไม่ได้กว้างมาก ใช่จอดล้ำมา
ล้ำมาคือมันไม่ได้ล้ำนิดนิดหน่อยหน่อย ล้ำจนเขาออกไม่ได้ ค่ะ ใช่
แก้ปัญหาด้วยการเอางี้ตีเส้นหน้าบ้านเอากระถางต้นไม้วางกั้นเขต
แต่เพื่อนบ้านเนี่ย มาจอดรถยกต้นไม้ออกฮะ ยกออกเลย ใช่
ไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาบันทึกเอาไว้นะครับ
เอาทำไมพี่ อ๋อผมจอดรถไม่ได้ผมขยับออกสิครับ พี่ ก่อนเนี่ย เปิดก่อน คุณพี่เลือดอย่างนี้ผมจะออกจากบ้านได้ไงครับพี่กลั่นแกล้งกันนะครับอย่างนี้ คุณมาวางคุณก็ไม่ได้กลั่นแกล้งนะครับ ไม่ได้กลั่นแกล้งครับผมวางในบ้านผมครับแนว

นี่กระถางต้นไม้วางกั้นเขตนี่ยก
เอามาวางทิ้งหน้าบ้านเขาเพื่อที่จะจอดรถที่หน้าบ้านตัวเอง
ถามว่าล้ำแบบไหนเอามีภาพที่ทางเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของคลิปเขาถ่ายเอาไว้นะครับ
ถ้ามุมจากในบ้านเขาออกไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูหน่อยเขาบอกว่ามันล้ำจริง
เขาออกจากบ้านไม่ได้ นี่อันนี้เป็นเป็นแนวต้นไม้นะ อันนี้เจ้าของบ้านกั้นแนวต้นไม้เอาไว้
แต่ถูกยกออกมาเวลาที่เขาจะจอดรถเป็นเราเรากล้ายกไหมเนี่ย
ไม่กล้าหรอกเพราะบ้านอื่นก็เห็นเขาก็ตั้งกระถางเอาไว้เหมือนกันนะ
อ่านี่ฮะก็จะถูกยกต้นไม้มาวางไว้ชิดรั้ว แต่จะมีมุมจากในบ้านออกไป นะ
ที่เขาถ่ายภาพเอาไว้นี่เห็นไหมนี่อันนี้ด้านนอก อันนี้ล้ำเขาออกไม่ได้แน่ๆนะฮะ เนี่ย
ก็มีเนี่ยฮะที่เขาถ่ายภาพนิ่งเอาไว้นี่นี่ดูนี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ
คือเขาบอกเขาจะออกยังไงอะ ค่ะ เพราะก็ล้ำมาเยอะอะ
มันออกไม่ได้อะ นี่ฮะ ล่าสุดก็คือเรื่องของคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านดูตอนแรก
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่ที่แถวคลองจันทร์นะครับทุกผู้ชมครับ
เขตบางกะปิกรุงเทพ เป็นพื้นที่สอนอรัฐพร้าวบ้านสองหลังคือบ้านของเจ้าของคลิป
บริเวณหน้าบ้านของผู้โพสต์ จะเห็นว่าพ่นสีแบ่งแนวเขตหน้าบ้านเอาไว้
มีกระถางต้นไม้กับถังขยะวางเอาไว้เพื่อกำหนดแนวเขตบ้าน
ไม่ให้เพื่อนบ้านเนี่ยจอดรถเลยมาแล้วมันขวางทางเข้าออกเขา
คือเจ้าของบ้านที่ถูกจอดรถเลยมาหน้าบ้านเนี่ยบอกว่าทนายความคือเขาพยายามปรึกษาก่อนนะ
เขาปรึกษาทนายความทนายความบอกว่าเอางี้คุณติดป้าย
อย่าจอดรถขวางทาง เอาอะไรมากั้นเป็นเขตเอาไว้
แต่ว่ามันไม่เป็นผลคุณอุทัยเนี่ยอายุสี่สิบแปดเจ้าของบ้านที่เดือดร้อนบอกว่า
ซื้อบ้านหลังนี้อยู่มายี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอปัญหาปีที่ผ่านมาเพื่อนบ้านซื้อรถ
ซื้อรถใหม่ แล้วก็จอดล้ำมาหน้าบ้าน นี่เขาเคยกั้นอย่างนี้
เคยกั้นอย่างนี้แต่ถูกยกออก เอามาวางหน้ารั้วบ้านเขา
เพื่อที่เขาจะได้จอดรถล้ำเข้ามาได้เนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
บางครั้งก็หนักถึงขั้นมีปากเสียงกันแต่มันก็เป็นพฤติกรรมแบบเนี้ย
วนเวียนซ้ำซาก ป้ายก็ติดแล้วเคยแจ้งตำรวจให้มาช่วยเจรจา
ก็ทำอะไรไม่ได้ ถามว่าเอาแล้วไม่บอกพื้นที่ส่วนกลงส่วนกลาง
ให้ใครมาช่วยดูให้บอกว่าที่นี่ไม่มีนิติบุคคลของหมู่บ้านนะฮะ
มันเป็นหมู่บ้านที่เป็นลักษณะแบบอยู่กันเองแบบนี้มามานานแล้วนะครับ
เลยตัดสินใจโพสต์เอาข้อมูลมาลงในโซเชียล
แล้วก็ไปแจ้งความที่สอนอรัฐพร้าวแล้วด้วยเพราะไม่รู้จะหาทางออกยังไง
กลัวว่าถ้าเกิดไปต่อว่ากันเถียงกันไปเถียงกันมาเดี๋ยวมันจะบานปลายกว่านี้
เขาก็พยายามจะจอดล้ำบ้านผมให้ได้
ทั้งที่ข้างหลังก็ถอยได้ก็ไม่ทำ หนักๆมาเข้าผมก็คุยกับทนายความว่า
จะเอายังไงดีเพราะว่าผมแจ้งตำรวจแล้วคือเขาเขาทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ไม่ใช่ถนนสาธารณะ
เราก็เลยต้องแจ้งความประกอบความเดือดร้อนรำคาญ
แต่ผมกลัวว่าสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นคดีฆ่ากันตายด้วยซ้ำไป
เพราะว่าสุดท้ายแล้วประชาชนเองทะเลาะกันเอง

ถ้าทุกคนฟังใช่จอดหน้าบ้านตัวเองไม่ล้ำคนอื่น
หรือจอดในบ้านได้ทุกคนเขาก็จอดในบ้านกันไม่ทำให้คนอื่นเขา

เขียนเบอร์โทรเอาไว้ไม่ขอไม่อะไรคือโอ้แย่

แล้วเพื่อนบ้านที่จอดรถล้ำไปที่อีกบ้านหนึ่งเนี่ย
เขามีรถกี่คันแล้วทำไมเขาไม่จอดในบ้านของเขา
หรือรถเขาเยอะเหลือเกินจอดในบ้านด้วยหน้าบ้านด้วยหรือยังไง
ไม่แน่ใจแต่คุณอุทัยบอกว่าเขาไม่ยอมจอดในบ้าน
ทีนี้ถ้าไม่ล้ำมามาทางฝั่งหน้าบ้านคุณอุทัยเนี่ย
คงจะล้ำไปอีกหลังหนึ่ง ด้านหลัง อีกหลังหนึ่ง
หรือมันจะพอดีคันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ จริงจริง
คำถามว่าอรุมอร่วยกันไม่ได้เหรอ
คุณอุทัยบอกก็พยายามอรุมอร่วยแต่มันเป็นปัญหาที่มันมันเกิดขึ้นจน
เพราะว่าถึงเวลาคุณอุทัยจะเอารถเข้าหรือเอารถออกบ้าน

ใช่เพราะคุณอุทัยบอกว่าเขาก็ไม่เข้าเกียร์ว่างเอาไว้
ใช่ ไม่เขียนเบอร์โทรติดเอาไว้ให้โทรตามให้เลื่อนอะไรแบบนี้
แล้วในมุมของคนที่แหมเราจะต้องมาคอยตามเวลารถจะเข้าจะออกแบบทั้งปีทั้งชาติเหรอ

สุดท้ายเลยแจ้งความนะฮะแจ้งความแล้วนะครับทุกผู้ชมครับที่สอนอรัฐพร้าวนะฮะ
เพื่อความเป็นธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งด้วย
เราก็พยายามคุยกับเพื่อนบ้านฝั่งคู่กรณีนะฮะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ปิดบ้านเงียบแล้วก็ไม่ได้คุยกัน
แต่ว่าเขาเลื่อนรถแล้วมาจอดหลังแนวที่ขีดเส้นเอาไว้แล้วค่ะอ่า
วันนี้จอดแบบนี้แล้วไม่ล้ำแล้วนะฮะอ่า
นรัฐพร้าวเองวันนี้ก็มานะครับแต่ก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ

ตำรวจบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ย
เพื่อเรียกเจ้าของรถคันนี้เจ้าของบ้านคนนี้
ให้ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำหน่อย
เพราะมันมีความผิดทางคดีอาญานะฮะ
คือไม่ใช่เรื่องจอดรถล้ำอะไรนะครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ทางสาธารณะนะ
แต่คดีอาญาคือกระทำด้วยประการใดต่อผู้อื่น
อันเป็นการรังแก่ข่มเหงคุกคาม
หรือให้ได้รับความเดือดร้อนรำคาญนี่เขาแจ้งข้อหาตรงนี้เอาไว้เขาแจ้งความเอาไว้ก็เลยต้องเรียกไปพบพนักงานสอบสวน แล้วมันจะยุ่งกว่า ค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนเกิดเขามีคนเจ็บคนป่วยฉุกเฉินอยู่ในบ้านแล้วเขาออกไม่ได้เนี่ย อันนี้มันจะเรื่องใหญ่ เนี่ยมันจะเรื่องใหญ่คุณผู้ชมร่วมแลกเปลี่ยนกันเข้ามาเยอะเลยการบอกพิกัดหมู่บ้านตัวเองเหมือนกันบอกที่หมู่บ้านตัวเองก็มีลักษณะแบบนี้หลาย